คุณผู้ชมคะข่าวนี้เหตุการณ์มันมาประจวบเหมาะกันพอดีค่ะ

คือมีคุณลุงคนนึงแกอยู่บ้านคนเดียวที่เลย

เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ สามถึงสี่ วันจนญาติเพิ่งรู้
แล้วเมื่อวานเนี้ยนะญาติเอาศพของคุณลุงเนี่ย
ประกอบพิธีทางศาสนา แต่ที่ที่ฉันบอกว่ามาประจวบเหมาะกันเพราะอะไรรู้ไหม ครับ
เมื่อคืนนี้คุณสุดสกุล จู่ไฟมันไหม้บ้านหลังนี้
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปโยงกันเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อว่า
เป็นวิญญาณเฮียนของคุณลุงหรือเปล่า
เพราะร่างของคุณลุงเพิ่งจะถูกเผาไป
ส่วนบ้านเนี่ยก็ไฟไหม้บ้านถูกเผาอีกนะฮะ
ค่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แหละ
ว่าที่บ้านไฟไหม้เนี่ยมันเพราะสาเหตุอะไรนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องนี้ตำรวจสพเมืองเลยเขาได้รับแจ้ง
ว่ามีคนตายอยู่ในบ้านอยู่ภายในบ้านสวนเลขที่หนึ่งหกหนึ่งที่หมู่เจ็ด
บ้านนาซำที่ตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปชนะสูตรพลิกศพ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณลุงคนนี้คือนายแสลงสอนนวลอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนค่ะ
สภาพคือนอนหงายสวมเสื้อสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นสีขาวนอนอยู่บนเตียง
แล้วบ้านหลังนี้คุณลุงแกอาศัยอยู่คนเดียว
ทีนี้คุณหมอก็ตรวจร่างกายตรวจสภาพศพไม่เจอบาดแผล
ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้น่าจะเสียชีวิตมา สามถึงสี่ วันแล้วจากโรคประจำตัว
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยหกโมงเย็นญาติก็นำร่างของคุณลุงแสลงเนี่ย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดวิเวกธรรมกุลที่อำเภอเมืองเลย
ทีนี้ เหตุการณ์ที่ดิฉันบอกว่ามาประจวบเหมาะกันมันเกิดขึ้น
ตอนกลางคืนค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ตำรวจก็ได้รับแจ้งอีก
ว่าที่บ้านหลังนี้ พบไฟไหม้
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องประสานไปยังเทศบาลนาอานเทศบาลเมืองเลย
สมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยขอรถน้ำมาคุณผู้ชมดูสภาพบ้านสิ
ไฟมันลุกเป็นสีส้มสีแดงแบบนี้เลยนะคะซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบนาทีค่ะรถน้ำก็ฉีดเข้าไป
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้แต่ปรากฏบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหลังนะคะ
แล้วทีนี้หลายคนเขาก็พูดกันโดยเฉพาะชาวบ้านแถวนั้นไง
บอกว่าเอาจริงพบศพของคุณลุงเนี่ย
คุณลุงแกเสียชีวิตมา สามถึงสี่ วันสภาพศพมันก็ผิดรูป
เอาร่างไปเผาที่วัดตอนเย็นแล้วแต่ตอนกลางคืนกลางคืนเนี่ย
เกิดเหตุไฟไหม้มันมาเกิดทุกอย่างในวันเดียวกันคือเมื่อวาน
ทีนี้ก็เลยคุยกันว่ามันเป็นเรื่องของดวงวิญญาณเฮียนหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องที่ต้องพิสูจน์คือต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะ
ว่าสาเหตุของการที่ไฟไหม้บ้านหลังนี้มาจากอะไร
หรือว่ามาอาจจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรก็ได้เดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ